อยู่ที่บ้านเราอาจจะต้องมีการโทรศัพท์สั่งของ
สั่งให้ใครมาส่งของให้กับเรา
แล้วบางทีมันอาจจะมีเบอร์แปลกโทรเข้ามา
บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นกังวลเอ๊ะ

วันนี้จะนำเรื่องนี้มาพูดคุยกัน
เพราะว่าเขาพูดถึงแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมากมายว่า
เบอร์แปลกเป็นเบอร์มิจฉาชีพจริงหรือไม่

ติดตามกันเลยนะคะกับชิสามาแชร์ ต้องบอกว่าโลกออนไลน์เนี่ย

เรื่องราวนี้มันค่อนข้างจะกระจอนกระจายไปไกล

คนเมมเบอร์นี้เอาไว้เลยอะ

เบอร์แปลกเบอร์มิจฉาชีพเบอร์อันตร

ทีนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่า
มันก็จะมีข้อมูลส่วนที่ถูกต้อง
แล้วก็ส่วนที่ต้องบอกต่อกันด้วยนะคะ
มีคนโพสต์เตือนบอกว่า
ระวังเบอร์โทรนี้โทรมาหลอก
ของแฟนเพจของเรา
คือเสียงที่โทรมาเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิง

และมีการขอบันทึกเสียงการพูดคุย
ปลายสายเนี่ยบอกกับผู้รับว่าเป็นการสอนยิงแอดแอดโฆษณาทางเฟซบุ๊คแหละ
หรือว่าทางโซเชียลมีเดียนี้นะคะ
แล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าให้รีบไปเสิร์ชดูเบอร์โทรนี้
ปรากฏว่าเธอก็นำเบอร์นี้ที่โทรเข้ามาเนี่ยไปเสิร์ชดูในอินเตอร์เน็ต
ปรากฏว่ามีคนโดนแบบเดียวกันเยอะมาก

หรือหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว
ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เราใช้ลงทะเบียนต่างเนี่ยนะคะ
แล้วก็หลอกเอาข้อมูลเฟซบุ๊คไปแฮ็ก
แล้วก็ติดแฮชแท็ก แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
สองเบอร์แปลกที่เห็นหน้าจอนี่แหละนะคะ
ถ้าหากว่าใครพบความผิดปกติให้แจ้งความไปเลย
หรือถ้ามีเบอร์แปลกโทรมาให้ระวังเอาไว้

ทีนี้คุณผู้ชมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์มิจฉาชีพเนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้มีผู้ใช้งานกว่า เก้าสิบ ล้านบัญชีแล้วแหละ

เพราะว่าแอปนี้จะช่วยบอกเราได้ว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ที่ไม่ปลอดภัย
อย่างเช่นเป็นเบอร์ของบริษัทประกันภัยบางคนอาจจะไม่สะดวกรับอะไรอย่างเงี้ยบริษัทของเอ่อ
ของมิจฉาชีพเบอร์ของบริการต่าง
ของคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนเราที่เราบันทึกเอาไว้
เขาก็คงจะมีฐานข้อมูลที่มาจากบุคคลต่างที่เจอเบอร์แปลก

ทุกวันนี้เราต้องมีการยืนยันตัวตนใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นทุกเบอร์ก็จะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเบอร์ตัวจริง
นี้ก็เท่าที่ไปดูรีวิวนะคะ
ก็มีคนแนะนำว่าเออโหลดไว้ใช้ก็ดีเหมือนกัน

เล่นก็เตือนกันเอาไว้